ชมอีกหนึ่งขนมอีกหนึ่งชนิดที่อยากจะพาไปทานมันคือขนมสายบัวแดง เป็นขนมไทยโบราณเหมือนกันอัน นี้ชื่อก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ไม่ค่อยเคยเห็นเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขายังคงมีการอนุรักษ์สืบสานการทำขนมสายบัวแดงเอาไว้แล้วก็ขนมเนี้ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงติอืมครับดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ บรรยากาศตึกราม

เรือเลือกบัวอยู่พอดีเลยค่ะ
บัวแดงเป็นวัตถุดิบสำคัญของการทำขนมสายบัวแดงขนมไทยโบราณที่เกือบจะจางหายจนกลายเป็นตำนานแต่คนที่ฟื้นฟูขนมสายบัวแดงให้กลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้งก็คือป้าจันคนนี้ค่ะ
ในละแวกนี้จะเป็นเบาะบัวหมดเลยค่ะ สมัยก่อนเนี่ยบัวจะเยอะมากเลย คุณแม่ก็มีลูกเยอะอย่างเงี้ย ก็จะทำหนมทำหนมนู่นนี่ให้ให้ทานนะคะ แล้วเราอะชอบบัวแดงค่ะ คือมันอร่อยกว่าเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดที่จะมารื้อฟื้นทำขนมสายบัวแดงค่ะ ซึ่งจะถูกลืมเลือนไปแล้วอย่างเงี้ย
ซึ่งไม่มีก็อาจจะได้แต่สมัยก่อนมันมีแต่บัวแดง
ก็เลยเป็นเอกลักษณ์ว่าขนมบัวแดง
สำหรับที่มาของความอร่อยแน่นอนว่าวัตถุดิบหลัก
ก็ต้องเป็นเนื้อบัวแดงตามด้วยแป้งข้าวเจ้ากะทิ
มะพร้าวทึนทึกขูด น้ำตาลมะพร้าว เกลือ
เริ่มลงมือตั้งแต่การนำเอาสายบัวมาหั่นเป็นชิ้นเล็กและตำให้ละเอียด
ลับอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะป้าจันแอบกระซิบว่า
จะไม่ใช้เครื่องปั่นเด็ดขาดต้องใช้มือตำเท่านั้น
ไม่อย่างนั้นความเหนียวของขนมที่ได้จากใยบัวจะหายไป
เมื่อตำเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าวัตถุดิบทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกัน
อดลงถ้วยด้วยความว่องวัยใส่หม้อนึ่งราวยี่สิบนาที
ก็ได้ลิ้มรสความอร่อยของขนมไทยโบราณอย่างขนมสายบัวแดงกันแล้วล่ะค่ะ
คิดว่าจะทำแล้วก็ต่อเมื่อเราไม่มีแรงทำอย่างนี้ค่ะ
ก็เนี่ยก็สอนคนรุ่นใหม่ๆไว้เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นของโบราณอะไรอย่างนี้
อยากให้คนรุ่นใหม่สืบทอดต่อไป
ใครอยากจะทานขนมสายบัวแดงฝีมือป้าจัน
ก็แวะเวียนมาเที่ยวที่ชุมชนหัวตะเข้ได้เลย
รับรองว่ารสชาติเหนียวหนึบถูกใจอย่างแน่นอน
แต่ป้าแกไม่ได้ทำทุกวันนะจ๊ะ
ส่วนใหญ่จะทำเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
ถ้าจะให้ชัวร์ก็โทรมาถามก่อนจะดีกว่าจ้า

วันนี้เราก็นำเสนอเรื่องขนมโบราณหาทานยาก

เผื่อว่าสงกรานนี้ใครไปเที่ยวที่ไหน
แล้วได้เห็นเราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้คือขนมอะไร

มันหาทานยากแล้วหลายคนก็ไม่รู้จักด้วย

นี่รายการตลอดข่าว มาออกแล้ว
เพราะงั้นต้องชิมด้วยนะไม่ใช่ดูอย่างเดียว

ว่าแบบรสชาติมันเป็นยังไงบ้างนะแต่อย่างที่